เท้าความก่อนคุณแบงค์ก็คือลูกชายคุณวรวิทย์

ทราบมาว่าครอบครัวของคุณวรวิทย์นี่
ก็ไม่ได้มีใครมีความรู้เรื่องปูนเลย
แล้วก็ทางที่บ้านเนี่ยก็จบกันมหก
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็นเจ้าของโรงงานปูนใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ก็เริ่มจากรุ่นคุณแม่นะครับ
เมื่อก่อนก็เคยทำงานก่อสร้างรับจ้างแล้วก็เป็น ผู้รับใช้ในบ้านนะครับ ก็
คุณแม่ก็เก็บหอมรอมลิฟต์นะฮะจนได้เงินจำนวนนึงครับนะฮะ
ก็มาเปิดร้านซ่อมไดนาโมและมอเตอร์
ต้องทำงานหนักเลยนะเห็นบอกว่าเป็นครอบครัวใหญ่

พี่น้องคุณแม่มีลูกเก้าคนครับ

พ่อแม่ผมก็เจ็ดคนยุคนั้นเยอะหมดใช่ไหมคนจีนครับ
หลังจากคุณแม่เปิดร้านไดนาโมแล้วเราก็มาเรียนรู้งานช่างในร้าน
กิจการก็ดำเนินไปด้วยดีครับ ครับ
จนพี่น้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นหลายคนครับ
คุณแม่ก็เริ่มหาธุรกิจใหม่เพิ่ม
โชคดีก็มีญาติที่ทำโรงฟอกอยู่
โรงฟอกเหรอครับฮะเป็นโรงฟอกผ้ายีนฮะ
คุณแม่ก็ไปขอความรู้แล้วก็มาเปิดโรงงาน
ก็ดูพอจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ถูกไหมมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำไมถึงหันเหมาทำเป็นโรงงานปูนซีเมนแบบนี้ครับ ก็เราทำโรงฟอกมาตั้งแต่ปีสองห้านะฮะ
พอจนถึงปีสามห้าเนี่ยเนื่องจากมีสงครามอ่าว
เปอร์เซียเกิดขึ้น ช่วงนั้นเศรษฐกิจตกต่ำเนอะ
ก็ช่วงนั้นก็มีผลกระทบต่อธุรกิจโรงฟอกผ้ายีนของเรา ครับ
ช่วงนั้นก็เลยมองหาธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นก็พอดีมีมีเพื่อนที่เขาทำโรงงานปูนอยู่ฮะ
เขาก็แนะนำว่าอ่าช่วงนี้มาทำปูนสิอืมนะฮะเพราะว่าอ่า
อสังหากำลังเติบโตเราก็เลยไปศึกษาหาความรู้จากการค้นคว้าและก็ทดลอง
ก็ทำให้มีความมั่นใจที่จะสร้างโรงงาน ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเราก็เปลี่ยนจาก
โรงงานฟอกผ้าใช่ไหมคะ มาเริ่มทำโรงงานปูน ครับ อืม
ถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งเทคนิคการขายการตลาดการขายทุกอย่างเลย
ตอนนั้นรู้สึกว่าเสี่ยงไหมคะ?
แรกเราก็ยังทำโรงฟอกอยู่เพื่อเป็นทุน
ก็หมายถึงว่ายังทำอยู่ด้วยแล้วก็เปลี่ยนมาทำโรงงานปูนด้วย
แล้วเราก็แบ่งทุนจำนวนนึงมา มาในการศึกษาค้นคว้า
พอทำโรงงานปูนไปได้สักระยะหนึ่งฮะจนมีความมั่นใจว่ามั่นคงแล้ว
เราจึง เลิกโรงงานฟอกผ้า
ถ้าพูดถึงคนทั่วไปฟังว่าเปิดโรงงานปูนมันดูยิ่งใหญ่มากนะครับ
ใช่ ค่ะ ปูนซีเมนอย่างเงี้ย มันมันใช้ทุนมหาศาลไหมครับตอนนั้น
ครับตอนนั้นเราเราใช้ทุนไม่มากอะครับ
วัตถุดิบเราก็จะอาศัย ปูนปอดแรงจากโรงงานปูนซีเมน
แล้วบอกว่าอยู่ที่แหล่งเลยที่จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีตรงตรงที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
อ่าอยู่ใกล้แหล่งทรายและแหล่งหินปูนฮะอืม
ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญ วัตถุดิบก็เลย
ใกล้ประหยัด อืมคุณแบงค์เป็นพี่ชายคนโตใช่ไหมครับ ค่ะ
เราโตมากับยุคเปลี่ยนผ่านของธุรกิจครอบครัวจากโรงฟอกยีนมาเป็นโรงงานปูนนะครับ ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยคุณแม่มีการเตรียมตัววางแผนงานแล้วก็วางตัวมารับช่วงต่อกิจการอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็อย่างเช่นตอนเด็กๆนะครับก็โตมาเพราะว่าโรงงานฟอกผ้ายีนนะครับ
แต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่า มันต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วของครอบครัวแน่ๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเราไปเรียนทางบริหารธุรกิจ
เห็นบอกว่าตอนที่เรียนอยู่ที่มหาลัยก็มีเรื่องมีราวที่เหมือนกับว่าทำให้กับทางบ้านเสียใจเหรออันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ยังไงเอ่ย ก็จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวแต่ว่าแบบเที่ยวแบบเราชอบเที่ยวเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบว่าไปดูตรงนู้นมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็ไปดู
แต่ว่าเราก็ไม่ชอบเป็นคนที่นั่งในห้องเรียนแต่พอเราชะล่าใจด้วยนะครับว่าเราตั้งใจเรียนตามที่ควรก็เลยจบห้าปี
พอจบห้าปีเราก็ได้ยินคุณพ่อก็บอกว่าระวังนะเวลาที่เสียไปเนี่ย มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้ ครับ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนเรามาเจอกับตัวเองว่าทำไมมันเรียนเรียนยังไงก็เรียนไม่จบเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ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

ปูนสำเร็จรูปในช่วงนั้นเป็นของใหม่ยังไม่มีคนรู้จักเลย ครับ หลังจากที่เราพยายามฮะให้เขาได้ทดสอบหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็อธิบายถึงข้อดีของปูนสำเร็จรูป นะฮะซึ่งมันช่วยให้การทำงานของเขาง่ายขึ้น ครับ
สะดวกขึ้นประหยัดขึ้น นะ เขาจึงเริ่มมองเห็นประโยชน์ตรงนี้
จึงเริ่มใช้ มันใช้เวลานานไหมครับคุณพ่อครับ
กว่าจะทำให้ช่างเนี่ยเขาได้เรียนรู้การใช้ปูนของเราอะครับ
ร่วมปีเหมือนกันฮะ อ่ากว่าเขาจะพิสูจน์ว่าเออ โอ้เป็นปีนะ
มันใช้ได้จริงและใช้ได้ดีบางที่เขาก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่ให้ลอง
ก็มีไม่ให้ลองก็มีแล้วที่เราบอกว่าไปตะเวนไปทั่ว
ไกลสุดที่เราเคยไปอะครับไปที่ไหนฮะคือมีไซส์ที่ไหนไปกันหมด
ครับก็มีไซส์ที่ก่อสร้างเกิดขึ้นแล้วก็ไป ไปที่ แล้วชื่ออย่าง
เนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะทำไมถึงต้องเป็นสิงหมอต้าอืม
ตอนนั้นชื่อปูนนี่ก็ส่วนมากเขาก็จะตั้งเป็นชื่อสัตว์อย่างนี้
เราก็เลยตั้งเป็นชื่อสิงเนื่องจากเราอยากเป็นเจ้าป่า
แล้วก็มีเรื่องโลโก้ด้วยนะคะว่า นี่เห็นบอกคุณแบงค์บอกว่า
เรื่องโลโก้ยังไงนะครับ ครับ คือเรื่องโลโก้ตอนแรกๆสิ่งของเราเนี่ย ใช่
ออกมาจะเป็นรูปสิ่งนอนได้ไปคุยเรื่องฮวงจุ้ย
เขาก็มองว่าสิงห์มันนอนเนี่ยมันไม่เกิดการเคลื่อนไหวขยับอะไรเนี่ย
ก็เราก็เลยปรับเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สองก็เป็นสิงยืน
แต่ว่าเป็นยืนยิ้ม ดูใจดีไปหน่อย ยืนยิ้ม ยิ้มก็ไม่ได้เลยฮะ
จะดีไปก็ล่าสุดปีหกหนึ่งครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเหมือนสิงพังอาจ
สง่างาม ครับพร้อมที่จะเคลื่อนไหวกระโจนออกไป
แล้วก็ล่าสุดก็แต่ก่อนเนี่ยเราจะมีใส่กรอบไว้
แล้วก็ให้คนคุ้นเคยกับปูนสิงหมอต้าครับ
ซึ่งจริงก็เคยทำการตลาดมาก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนแบบนี้
เราทำการตลาดไปได้ไม่นานเนี่ยก็เกิดวิกฤตต้มยำยุกุ้งขึ้นมา
ก็ทำให้ธุรกิจการก่อสร้างเนี่ยมันหยุดชะงักครับ
ลูกค้าต่างของเราก็ ก็หยุดหยุดนิ่งนะฮะเราก็เลยต้องหยุดการทำการตลาดไปชั่วคราว
แต่เห็นว่าแบบธุรกิจของคุณวรวิทย์นะคะจริงแล้วแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมคะ
คือรับจ้างการผลิตนะครับกับแบรนด์ของเราเองค่ะ
รับจ้างการผลิตนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฟังเหมือนจะดูดีไม่มีอุปสรรคนะครับอืมมีการทำตลาดหลายอย่างนะฮะ
มีลูกค้ารับซื้อแน่นอนด้วยนะฮะจนต้องขยายกิจการ
ก็เรื่องสัดส่วนการตลาดของเรานะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่ของเราเนี่ย
มันไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์พอเราผลิตให้กับเจ้าอื่นเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เขาก็มีแนวโน้มว่าจะไปสร้างโรงงานเอง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับเพื่อรับความเปลี่ยนแปลงในด้านนี้
ปัจจุบันตอนนี้สัดส่วนที่ทำส่งเขากับทำเองตอนนี้ได้ดีขึ้นไหมครับของเรา
ตอนนี้ก็ขยับนะของเราก็มาถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ดีด้วยนะครับดีด้วยสุดยอด
ตอนนี้มีแบบเรื่องอยากจะรู้อีกนิดนึงค่ะถามทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลยว่า
อยากจะรู้ว่าช่วงที่มันวิกฤตนะคะอย่างคุณพ่อก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งถูกไหมคะ
ครับ ส่วนคุณลูกก็จะเจอวิกฤตแบบ โควิด โควิด โควิด
อยากรู้ว่าสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็แบบรับมือยังไงคะ?
ในเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับสมัยรุ่นคุณพ่อเลยเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะหนักเลยที่ประเทศไทยล้มเป็นโดมิโนกันเลยนะครับ
ส่วนของ โควิด ก็หนักเหมือนกันก็ อสังหาก็เริ่มชะลอตัวลง ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็สร้างแบรนด์นะครับแล้วก็สร้าง
การรับรู้ถึงแบรนด์นะครับให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับ
แล้วก็ทำปูนวัตกรรมขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้ปูนวัตกรรมเนี่ย
นำแบรนด์ของเราไปอีก อย่างตลาดปูนนวัตกรรมที่โชว์ให้เราดูเมื่อกี้
อย่างตอนนี้คือว่าคู่แข่งในตลาดเข้มข้นไหมฮะ ตลาดนวัตกรรมเนี่ยครับ
ของเราเนี่ยจะมีตัวฉาบบนพื้นผิวนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าเราทำเป็นเจ้าแรกเลย
ลูกค้าที่ใช้เราเรามาก่อนเจ้าแรกเนี่ยเขาก็จะติดของเราแล้ว
ก็ยังมีปูนอีกชนิดหนึ่งครับก็เป็นปูนที่ฉาบรอยต่อแผ่นพีคาร์ด
อันนี้คือเป็นปูนที่เราทำได้เจ้าเดียวในประเทศเลยตอนนี้
ซึ่งเราขาดเลยนะแบบว่าใช่ครับซึ่งซึ่งเราร่วมพัฒนากับโครงการอสังหา
เจ้าใหญ่ในประเทศของเราอีกเจ้าหนึ่ง เอาละฮะจากรุ่นคุณพ่อ
มาถึงรุ่นคุณลูกนะครับคุณแบงค์เธอเป็นผู้บริหารเจนที่สองแล้ว
ครับมีแผนการในการพัฒนาแบรนด์เราไปในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
แผนอย่างแรกครับก็คือวางแผนที่ตัวเองก่อน ต้องเราทุ่มเทแบบเต็มร้อยนะครับ ครับ
แล้วก็แบบที่บอกครับว่าเราก็ต้องเข้าไปเราก็ต้องทำงานให้เป็นนะครับ
สมปูนเป็นฉาปูนได้นะครับพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้
แผนในอนาคตก็คือว่าเราจะในเรื่องแบรนด์นะครับ
นวัตกรรมต่างๆนะครับสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้านะครับผม
วันนี้นะครับที่คุณพ่อเห็นคุณลูกมาสืบต่อกิจการที่บ้านนะครับ
ความพยายามความทุ่มเทคุณพ่อมีอะไรอยากบอกลูกบ้างไหมครับ?
ดีใจมากครับ ที่ธุรกิจมีทายาทสืบต่อ
หวังไว้ว่า อนาคตจะสามารถนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้
แล้วคุณแบงค์ล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะ?
ก็อ่าก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ว่าได้ต้องบอกว่าประสิทธิ์ประสาทวิชา
วิชาการวิชาชีวิตมาให้แล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย
เรามองแผ่นหลังที่ภูมิใจของคุณพ่อมาตลอดนะครับ
ก็ต่อไปเราจะเดินก้าวข้ามไปแล้วก็อยากให้คุณพ่อมองแผ่นหลังของเราบ้าง
อ่าอย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงแล้วก็ให้ท่านได้ภูมิใจเรานะครับ น่ารักน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ เอาละครับ
และนี่คือเรื่องราวของธุรกิจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ผ่านวิกฤตมาแล้วมากมายนะครับ
ตั้งแต่สงครามอาเปอร์เซียเลยจนถึงขั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางธุรกิจนะครับ
ครับผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งอีกนะครับจนถึงวิกฤตโควิดในปัจจุบันอืม
เรียกว่าเจอสารพัดอุปสรรคนะครับครับแต่สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นนะครับ
ก็คือความเป็นครอบครัวนะครับที่ช่วยกันสารต่อกิจการและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะเราได้เห็นถึงสองมุมมองด้วยกันนะคะ
รุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูกได้เห็นพัฒนาการของแบรนด์นะคะ
จากการทำการตลาดแบบถึงลูกถึงคนนะคะแล้วก็การทำการตลาดแบบใหม่ใหม่
เน้นนวัตกรรมและการค้นคว้าและวิจัยค่ะ หวังว่าวันนี้นะครับ
คนที่ติดตามเรามาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงท้ายรายการจะได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจ
เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากมากนะครับ
ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อน รวยก่อน วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ